วันนี้มีสามราศีที่เตรียมจะบุญหล่นทัพ
ส่วนจะเป็นราศีไหนยังไงติดตามกับหมอไก่พ่อพาทินี
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันสามราศีนะคะ
ดวงดีในเรื่องของการเงินโชคลาภการลงทุนผลประโยชน์

เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกค่ะที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของการเงินเรียกได้ว่าดวงดีแบบไม่มีลิมิตเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดี
ในเรื่องของการเงินแบบแท้จริงนะคะ
เพราะว่านอกจากรายได้ที่เข้ามารัวเพราะการทำงานน้ำพักน้ำแรงของคุณแล้วนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลาบลอยลาบที่ไม่คาดคิดคาดฝันด้วยนะคะ
ส่วนราศีต่อมาค่ะที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของการเงินค่ะปังต่อไม่รอแล้วนะนั่นก็คือชาวราศรีมีนนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ต้องรับทรัพย์นับกันจนนิ้วล็อกเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศรีมีนค่ะในช่วงนี้เวลาที่ได้ทรัพย์ได้เงินมานะคะ
จะไม่ได้แบบเป็นก้อนเล็กเล็กนะคะแต่ชาวราศรีมีนจะได้เป็นก้อนใหญ่ใหญ่ได้ทีเป็นฟ่อนเลยนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยค่ะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนเนี่ยแต่ก่อนนะคะเคยไปลงทุนอะไรไว้
ในช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่าผลประโยชน์เนี่ยมันก็จะเริ่มให้ดอกออกผลแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าจะได้เงินจากการลงทุนในอดีตนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนเนี่ยหวังในเรื่องของโชคลาภ
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจสมหวังตามที่ปรารถนาค่ะ
ส่วนอีกราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินแบบเนื้อเนื้อเน้นแต้มบุญทำงานแล้วจ้า
นั่นก็คือชาวราศีตุลนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีดวงการเงินไม่ธรรมดาเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้เดือนตุลาคมค่ะ
จะมีโอกาสดีในการทำเงินเข้ามาในชีวิตนะคะ
และรายได้ของชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าสูง
เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
แถมชาวราศีตุลนะคะไม่ได้ดวงดีแค่นั้นค่ะ
เพราะดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะได้ลาบด้วยนะคะ
แล้วลาบของชาวราศีตุลค่ะอาจจะเป็นลาบที่เป็นในรูปแบบของสิ่งของนะคะ
เช่นอาจจะได้ของขวัญของฝากของฟรี
หรือว่าอาจจะได้ลาบที่เป็นตัวเงินค่ะ
เช่นอาจจะได้ลาภลอยนะคะ หรือว่าอาจจะได้ลาภจากการลงทุนก็ได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยดีอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมนะคะไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับการจัดโต๊ะทำงานเสริมทรัพย์จนนับไม่ทันมาฝากกันนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของโต๊ะทำงานนะคะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโต๊ะทำงานที่มีจอคอมวางอยู่ข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ขอเพียงเป็นโต๊ะที่คุณนั่งทำงานอยู่ประจำ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโต๊ะทำงานที่เราสามารถมาจัดฮวงจุ้ยเพื่อเสริมดวงชะตาได้แล้วนะคะ
อย่างแรกเลยค่ะที่มีความสำคัญมากนะคะ
ก็คือในเรื่องของความสะอาดนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าห่วงจุ้ยนะคะชอบความสะอาดชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ถ้าสมมติว่าโต๊ะทำงานของคุณค่ะสะอาดคุณอาจจะมีของบนโต๊ะอาจจะเยอะนะคะ
แต่ว่าขอให้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าโต๊ะทำงานของคุณนะคะสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบค่ะ
จะส่งผลทำให้มีโชคมีลาบมีความโชคดีเข้ามาหาคุณได้ง่ายแบบไม่มีอุปสรรคนั่นเองค่ะ
สำหรับเคล็ดลับต่อมานะคะที่จะทำให้โต๊ะทำงานของคุณ

นะคะนั่นก็คือการตั้งโต๊ะทำงานในมุมรับทรัพย์ของห้องนั่นเองค่ะ
ถามว่ามุมรับทรัพย์ของห้องอยู่ตรงไหนนะคะ

ทะแยงมุมกับประตูห้องทำงานนั่นเองค่ะ
หากคุณนะคะวางโต๊ะทำงานในมุมดังกล่าว
รับรองว่าดวงชะตาจะปังและทรัพย์จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะ
และเคล็ดลับอย่างที่สามนะคะที่ทำแล้วดีทำแล้วเห็งอย่างแน่นอนเลยค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของเลิกนะคะ
เลิกงามยามดีเลิกดีมีชัยไปมากกว่าครึ่งนะคะ
หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการดูเลิกเนี่ยอาจจะต้องเป็นเฉพาะการตั้งโต๊ะใหม่อย่างเดียวหรือเปล่านะคะ
แต่ไม่จำเป็นค่ะคุณไม่ต้องไปซื้อโต๊ะใหม่นะคะ
การดูเลิกเนี่ยก็สามารถทำกับโต๊ะเก่าโต๊ะที่คุณทำงานอยู่แล้วก็ได้นะคะ
ง่ายเลยค่ะก็คือให้คุณนะคะทำความสะอาดครั้งใหญ่นะคะกับโต๊ะทำงานของคุณ
โต๊ะทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะพอเวลาถึงเลิกดีค่ะ
ให้คุณทำการเอาโต๊ะเนี่ยกระแทกกับพื้นปึ้งนะคะหรือว่ากระแทกกับผนังก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่คุณกระแทกแล้วดังปั้งเนี่ยคือหมายถึงเลิกนั้นจะเกิดแล้วนะคะ
ส่วนเลิกดีนะคะในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีวันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะถ้า
สมมติว่าใครมีการจัดโต๊ะทำงานนะคะแล้วก็มีการกระแทกโต๊ะเนี่ย
ตามเลิกที่หมอไก่ให้ไปรับรองว่าความปังความเห็งความสำเร็จจะเข้ามาเยือนในชีวิตคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะได้เลิกกระแทกโต๊ะแล้วนะคะ
ไม่ต้องไปกระแทกให้มันดังปึ้งดังปังขนาดนั้นล่ะ
เบาเล็กขยับนิดนึงก็ได้เหมือนกันเอาเป็นเอาเลิกเอาชัยนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคน